มันจริงอย่างคำเล่าลือไหมว่าถ้าพ่อแม่เลิกกันลูกจะใจสลาย

คือความจริงเราไม่เคยพูดให้ปู่กับย่าฟังเลยว่าเราคิดถึงพ่อกับแม่

ไม่อยากให้เขาแยกทางกัน

วันนี้บังเอิญมากนะป้าก๊อตที่ยืนอยู่ตรงนี้
ก็มีเรื่องราวชีวิตที่คล้ายนิวมาก

สู้ ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา ถึง
ยกที่สองเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
นักสู้นิวและนักสู้ก๊อต

องได้ให้ล้าน

นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำตามเนื้อเพลงเพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน
ตามลำดับขั้นร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน
และเงินทุนที่สะสมมาจะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก
หากร้องผิดทั้งคู่แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลงรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ
สวัสดีครับแฟนรายการของเราแล้วก็แฟนไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ
แน่นอนที่สุดเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้ง สอง วัน
หลังเคารพทงชาติแล้วพบกับเราได้ในรายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
รายการที่จะมีนักสู้นะครับถึงสองคนบนเวทีเดียวกันสู้กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
ชันกันว่าใครจะแม่นเนื้อเพลงกว่ากันถ้าร้องครบสิบเพลงเนื้อเพลงถูกต้องหมดนะครับ
รับไปเลยนะครับเต็มเต็มสองล้านบาท
ช่วยกันสะสมเงินทุนให้ได้มากที่สุดบอกและสูงสุดคือคนละหนึ่งล้านบาท

การของเราคือจะทวีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ
เพื่อความสนุกนะคะและนอกจากนั้นค่ะ
ฟังไม่ผิดค่ะสองล้านบาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เหมือนนักสู้คู่นี้ค่ะที่เปิดประเดิมคู่แรกในรายการของเรานะคะ
บอกได้เลยค่ะว่ายกที่หนึ่งผ่านไปแล้วค่ะคุณผู้ชม
ไปทำความรู้จักกับเขาอีกสักรอบหนึ่งค่ะกับภาพเรื่องราวชีวิตของทั้งคู่ค่ะ
ธยาแต่เป็นชาวเกาะ เชื่อในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่เชื่อ สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐการนามสกุลภาคอุบล ชื่อเล่นชื่อนิว อายุ ยี่สิบสี่ ปี ผมมีอาชีพหาปลาครับ ตอนนี้ครอบครัวผมก็อาศัยกันอยู่ทั้งหมด สาม คนครับ
มีผมมีปู่แล้วก็มีย่าครับ
ย่าผมก็อายุแปดสิบสามแล้วครับ

อย่างย่าผมก็มีโรคประจำตัวครับที่ต้องไปหาหมอทุกสามเดือน
ก็ต้องไหว้วานให้คนแถวบ้านครับที่เขามีรถยนต์พาไปโรงพยาบาล
ส่วนปู่ผมก็เพิ่งไปผ่าตามาครับ
หมอเขาก็สั่งห้ามไม่ให้ออกแรงมากครับ

บ้านที่ผมอยู่นะครับอยู่ที่อำเภอบางปะอินครับ
ซึ่งบ้านที่ผมอยู่อาศัยอยู่บนเกาะครับ

สัญจรออกไปข้างนอกนะครับผมก็จะไปโดยการใช้เรือครับ
เรือที่นิวใช้ในการหาปลาอายุกว่าสี่สิบปี
สภาพจึงเป็นอย่างที่เห็น
ปัญหาในการทำมาหากินของผมในตอนนี้นะครับ
ก็คือเรือที่ใช้ในการประกอบอาชีพของผมครับ
รั่วมากเลยครับ ต้องคอยวิทน้ำไประหว่างขับ
ซึ่งเรือลำนี้นะครับมีอายุ สี่สิบ ปีครับ

ถ้าจะซื้อใหม่นะครับก็ต้องใช้เงินจำนวนประมาณ สองหมื่นหกพัน บาทครับ

ก็คือเงินไปซ่อมกระชังปลาด้านหน้าครับ
ค่าซ่อมแซมทำใหม่นะครับก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทครับ
วันนี้นิวพร้อมแล้วที่จะขึ้นสู่เวที
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
เขาสัญญากับคุณปู่ว่าจะทำให้เต็มที่
มาเอาใจช่วยนิวหนุ่มน้อยยอดกระตันอยู่
ที่หาปลาเลี้ยงคุณปู่คุณย่ากันนะครับ
เพื่อเรือและกระชังปลาอันใหม่
ผมจะร้องให้สุดคำและจะจำเนื้อเพลงให้แม่นครับ

เหงื่อออกเงินถึงมา

แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีจะกิน
ติประจำใจของป้าก๊อต
ป้าก๊อตขายยำไก่แซ่บอยู่แถวบางบอนจ้า
ป้าก๊อตแม่ค้าขายยำไก่แซ่บอายุห้าสิบสองปี
ความสุขสุดของป้าก๊อตก็คือ
สมาชิกในครอบครัวของป้าก๊อต
ประกอบไปด้วยลุงชนอายุห้าสิบปี

ปากรเป็นคนเก่ง อดทน

ที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลุงอยู่ได้ทุกวันนี้มีกำลังใจก็คือ

น้องนุ๊กอายุสิบหกปี

และยายแจ๋วอายุเจ็ดสิบสี่ปี

แต่ก่อนยายไม่ได้เลี้ยงเขามาตอนเด็ก

แต่พอโตมาเขามีครอบมีครัว

เขาก็มาเอายายมาเลี้ยง
เลี้ยงดีที่สุดเท่าทุกวันนี้จ้า
แม่ขอบใจขอบคุณนะลูกที่ดูแลแม่มาตลอด

แม่ขอให้ลูกเจริญทำมาหากินค้าขายอะไร
ก็ขอให้ลูกร่ำลูกรวยนะลูกนะ

เขาเรียกว่าป้าก๊อตไก่แซ่บ

รสเด็ดเพราะใช้สันในไก่อย่างดี

ตอนนี้ป้าก๊อตก็ขายยำไก่ร่อนเล่ไป

ทีนี้ป้าก็อยากมีร้านเป็นของตัวเอง

ก็จะได้มีลูกค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้น

ช่วยป้าก๊อตแม่ค้าหน้ามนคนจนที่แสนขยันเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเป็นแม่ค้าเร่ร่อนอีกต่อไปเธอจะทำได้ทั้งหมดกี่เพลงมาเอาใจช่วยกันครับ สู้ไม่ถอยจ้า ช่วงนี้ประสบปัญหาอะไรบ้างคะ
มีค่ะเพราะว่าตอนนี้โรงเรียนปิด

แล้วอย่างนี้ขายได้วันเท่าไหร่คะ

สมัยขายได้เยอะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ

ตอนนี้ห้าร้อยยังไม่ได้เลย

ถ้าวันนี้ได้ตังค์หนึ่งล้านจะเอาไปทำอะไร?

วันหนึ่งอย่างจับปลาได้เยอะเลย

อย่างวันไหนที่ไม่ได้ปลาเลย
ประมาณหกสิบบาทอย่างนี้ครับ เห็นบอกมีปัญหาประสบปัญหาเรือรั่ว

ซื้อเรือครับแล้วก็ซ่อมกระชังปลาให้ปู่ครับ
เรือที่จะซื้อนี่ลำละเท่าไหร่
ลำละสามหมื่นบาทครับ
เข้าสู่ยกที่สองของการชิงเงินมุมน้ำเงินคือนุ่มนิว
หนุ่มน้อยที่มาสู้เพื่อความสุขสบายของปู่ย่า

แม่ค้าผู้เป็นความหวังของครอบครัว
จะมีการชิงเงินเกิดขึ้นหรือไม่
มาเอาใจช่วยพวกเขากันครับ
ทั้งคู่มากับครอบครัวที่นั่งอยู่ด้านล่าง

ในส่วนของป้าก๊อตมากันสองคนค่ะ
ครับมากับสามีนะครับคุณชนแล้วก็ลูกสาวนะครับน้องนุ๊กทางด้านล่างสวัสดีครับ ส่วนน้องนิวนะคะมากับคุณปู่
อยู่นะคะ สวัสดีนะคะ ครั้งที่แล้วยกแรกได้เงินหนึ่งหมื่นคุณปู่ร้องไห้ นิวเองก็ร้องไห้มีน้ำตาด้วยความปิติ เพราะว่าเงินทองมันหายากมาก ที่บ้านอยู่กันกี่คน มีใครบ้าง อยู่กันทั้งหมด สาม คนครับ
มีปู่มีย่าแล้วก็มีผมครับ
ขออนุญาตถามน้องนิวอย่างนี้นะคุณพ่อคุณแม่ไปไหน
พ่อกับแม่แยกทางกันครับตั้งแต่ผมอายุประมาณสิบสาม
ที่แรกครอบครัวครับก็กำลังไปได้ดีครับ
คือสามารถมีรายได้สามารถดูแลให้ชีวิตเรา
เหมือนมีอยู่มีกินเหมือนคนอื่นได้ครับ และพอหลังจากที่พ่อแม่แยกทางกันครับ ครับ
ก็เริ่มลำบาก จากที่ว่าพ่อเคยมีรายได้แม่เคยมีรายได้
เราก็มาจุนเจือครอบครัว ก็เลย เริ่มถดถอยเริ่มหายไป
เพราะว่าต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่ครับ
และน้องนิวก็ต้องอยู่กับคุณปู่คุณย่ามาตลอดตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกก็เสียใจมากครับ
ไม่รู้จริงไหมเขาบอกว่าในสถานการณ์แบบนี้ส่วนใหญ่เด็กจะใจสลาย
คำนี้ถ้าคนไม่อยู่ในสถานการณ์จะไม่รู้เลย
งั้นพี่เป๊กขอถามนิวได้ไหมว่ามันจริงอย่างคำเล่าลือไหมว่า
ถ้าพ่อแม่เลิกกันลูกจะใจสลาย

รู้สึกเหมือนกับ ตัวเองแย่กว่าคนอื่น
คนอื่นเขา อวดพ่ออวดแม่อย่างนี้ครับ
เราก็ไม่มีที่คบเหมือนเขาครับ
แต่ว่าในความโชคดีก็เราอาจจะได้เจอพ่อแม่ดีกว่าคนอื่นที่เขาไม่ได้เจอเลย
แต่ว่าการเจอของเรามันเจอในแบบที่ครอบครัวไม่สมบูรณ์ครับ
คือความจริงเราไม่เคยพูดให้ปู่กับย่าฟังเลยว่าเราคิดถึงพ่อกับแม่
อันนี้ก็เกรงใจปู่กับย่าอยู่
เราคิดแค่ว่าอยู่ได้ครับ
เพราะว่า คือผมก็ ช่วยเป็นกำลังหาเงินกับปู่ไงครับ
นิวคิดเพื่อเป็นการเยียวยาตัวเองว่าอยู่ได้
และหนึ่งในนั้นเพื่อให้ปู่กับย่าสบายใจด้วยหรือเปล่า
เพื่อให้ปู่กับย่าสบายใจด้วยครับ
นิวก็เลยเคลือบฉาบไว้ด้วยความที่ให้ปู่กับย่าเห็นว่าเราไม่เป็นอะไร
แต่จริงแล้วเป็นยังไงบ้างนอนร้องไห้อยู่กี่ปีกับเรื่องนี้

วันนี้ดีขึ้นหรือยังหรือก็ยังมีแอบบ้าง
ดีขึ้นครับแต่ว่า ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ทีนี้พออยู่กับปู่กับย่าอยู่กับปู่ย่ามากี่ปีแล้วครับ
อยู่กับปู่กับย่ามาตั้งแต่อายุสิบสามจนตอนนี้ยี่สิบสี่ปีแล้วครับ
ปีสิบเอ็ดปีมีความผูกพันกับปู่ย่าขนาดไหน?
ผูกพันมากครับผูกพันแบบ ไม่กล้าทิ้งให้ใครอยู่บ้านคนเดียว
เพราะว่าอย่างย่าน่ะบางครั้งเขาน็อกไปเลยก็เป็นครับ
ย่าน่าจะแบบเป็นห่วง ปู่หรือเป็นห่วงผมเนี่ยครับ เขาจะไม่ ยอมบอกว่าเป็นอะไร จนโอ้ ครับ โอ้นิวแล้วอย่างนี้เดี๋ยวบ้านอยู่กลางเกาะแล้วถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมา ปัจจุบันทันด่วนแล้วก็ต้องไปเรืออย่างเดียวเลยเหรอ เคยมี
ครั้งหนึ่งก็ปู่ย่าครับแบบช็อกไปแล้วคือเขาไม่ยอมบอกจนเขาชักไปแล้วครับ เราก็ช่วยกับปู่สองคนยกย่าลงเรือ บ้านเรา ใช่ครับอืม กลางคืน กลางคืน เรือ ไปเรืออย่างเดียว

ถึงริมน้ำวัดนะครับไม่รู้จะช่วยใครเราจะขอร้องพระก็ย่าเราเป็นผู้หญิงครับ
ก็ใครอยู่ใกล้เขาก็มาช่วย
ทุกครั้งที่พูดถึงคุณปู่กับคุณย่านิวจะร้องไห้

ไม่รู้ว่า ถ้าไม่มีจะอยู่ยังไงครับ
เราอาจจะชินที่ว่าไม่มีพ่อมีแม่อยู่แล้วเนี่ย
ถ้าเกิดเป็นคนอื่นเขาอาจจะรู้สึกว่าอีกนานกว่าพ่อแม่จะจากไป
แต่เราเหมือนความสุขมันอยู่อีกสั้นอยู่สั้นนะครับ

แสดงว่าทุกวันนี้นิวอยู่กับความกลัว
เพราะว่าเคยมีแผลเรื่องคุณพ่อคุณแม่มาแล้วหนึ่งครั้ง

นิวก็เลยกลัวกับการจากลาในครั้งนี้

เรื่องเงินที่จะเยียวยาครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญแต่ว่ากำลังใจ
ไม่อยากให้พ่อแม่ของน้องนิวแยกทางกัน

แสดงว่านิว รักปู่กับย่ามากเลยอยากให้ปู่กับย่าอยู่ไปนาน
คุณปู่ต้องรักษาสุขภาพนะคะคุณปู่
ลูกตาเป็นไงบ้างตอนนี้เห็นบอกว่าเพิ่งไปผ่าตามาแล้วก็ยังไม่หายดีเลย

เห็นไม่ชัดเท่าไหร่มันพล่าครับ
ดันมีต้อเนื้อเป็นแทรกซ้อนหรือว่าเป็นอะไรคะคุณ

เป็นต้อหินขึ้นมาแทรกซ้อนหลังจากผ่าแล้ว

ขอให้คุณปู่หายเร็วนะคะขอให้ตามองเห็นนะคุณปู่นะ
จากคุณปู่จะเลี้ยงดูนิวมาอย่างดีแล้ว
นิวเองก็ ถือว่าเป็นหลานที่น่ารักกระตันยูมากเลย
คุณปู่ค่ะมีอะไรอยากจะบอกน้องนิวไหมคะ
เพราะว่าตอนนี้ปู่รู้แล้วว่าเขานอนร้องไห้

ปู่อยากบอกอะไรกับนิวคะเชิญค่ะ

ก็ขาดคุณพ่อคุณแม่

ยังมีคุณปู่คุณย่าให้ดูแลอยู่

คิดถึงแม่ขนาดไหนปู่ร้องไห้เยอะมาก

ก็คือว่าปู่ภูมิใจในตัวนิวมาก

นิวครับมีอะไรอยากจะบอกกับคุณปู่

เราก็ต้องต่อสู้กันไป

เราก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินของเรา

ก็ ไม่รู้จะ
บอกยังไงแต่อยากให้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ

นิว ถ้านิวรู้สึกว่า

ก็มีเรื่องราวชีวิตที่คล้ายนิวมาก

ตัวป้าก๊อตเองคุณพ่อคุณแม่ก็แยกทางกัน

ก็จนน่าจะอายุสามสิบ
ป้าก๊อตสามสิบเขาก็กลับมา
อีกครั้งหนึ่ง แล้ววันที่คุณแม่กลับมาคุณพ่อยังอยู่ไหมคะ ใช่ คุณพ่อแยกกันคุณพ่อมีมีเมียใหม่ วันหนึ่งคุณแม่เดินทาง

ถึงกลับมาป้าก๊อต ก็เขาแฟนเขาไม่เลี้ยงมั้ง เขาก็เลยกลับมา อืม ครับ ทั้งหมดกี่ปีที่ไม่ได้เจอกัน ก็ยี่สิบกว่าปี

ป้า ก็ดีใจนั่นแหละก็เห็นแก

ก็บอกรักแม่ไง

แม่ก็บอกว่ามีลูกสาวคนเดียว
น้ำตาไหลไหมตอนที่แม่พูดอย่างนั้น

ถามหน่อยค่ะว่าทั้งที่แม่ไม่ได้เลี้ยงเรามา
แล้ววันหนึ่งที่แม่กลับมาให้เราเลี้ยง
ทำไมป้าก๊อตถึงตัดสินใจว่าจะต้องเลี้ยงดูแม่ให้ดี
ไม่ว่าเหนื่อยยากขนาดไหนก็ต้องดูแล
เพราะเรารู้ไงเรารักลูกยังไง

พอแกกลับมาป้าก๊อตก็ตัดสินใจเลยว่ามามาอยู่ด้วยกัน

ในฐานะที่ป้าก๊อตผ่านมาแล้วในช่วงเวลาที่พ่อแม่แยกกัน

แต่ว่าใช้เวลาน้อยกว่าปรากฏ

นอนร้องไห้ทุกคืนเลยสงสารมาก

วันนี้ค่ะเรื่องราวคล้ายกันจริงๆค่ะ
ถ้าทั้งคู่นะคุณผู้ชมสามารถฝ่าฟันให้ครบทุกยกได้
รับไปเลยค่ะคนละหนึ่งล้านบาทค่ะ
ครั้งที่แล้วผ่านมาแล้วค่ะหนึ่งยก
วันนี้ค่ะจะเข้าสู่ยกที่สองค่ะ
คราวที่แล้วป้าก๊อตเป็นคนเริ่มร้องเป็นคนแรก
คราวนี้ก็ต้องสลับกันให้นิวร้องเป็นคนแรกบ้างนะครับ
เพราะคราวที่แล้วร้องทีหลังรู้สึกกดดันใช่ไหมคราวนี้ได้ร้องก่อนนะครับ
งั้นขอเชิญป้าก๊อตทางด้านล่างครับ

ถ้าพร้อมนะครับมาถึงยกที่สองนะครับ
อินโทรยกที่สองของนักสู้นิว มาครับ
เอาละครับเพลงนี้ออกทางใต้ใต้หน่อยหน่อยโล่งใจไหม
พอสมควรกับเพลงนี้ ฟังบ่อยอยู่ครับ
ครับนี่ฟังบ่อยนะครับ น้องนิวครับถ้าน้องนิวร้องได้นะแต่ป้าก๊อต
ร้องผิดนะคะนิวจะชิงเงินทุนสะสมได้สำเร็จ

ถ้านิวร้องผิดแล้วป้าก๊อตร้องได้
เงินทุนสะสมจะตกไปอยู่กับป้าก๊อตทันที
เพราะฉะนั้นทั้งคู่คะประคับประคองกันไป
ให้ร้องถูกทั้งคู่กันแล้วกันนะคะขอให้โชคดีค่ะ
ตัวช่วยล่ะครับ มีสิทธิ์ใช้ได้นะครับ
แผ่นป้ายมีสิทธิ์เลือกได้สองแผ่นป้ายนะครับ
และในเพลงนี้นิวจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลง มาครับ

ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา ย่าโมจา ลูกมาให้ย่าช่วย หน่อย
พบความแพ้พ่ายจากตายเมื่อรักมีลอย
หัวใจเหงาหงอย กลับบ้านอีสานวันนี้
ลง รถทัวร์มาหายาโม ร้องไห้โฮ
แม่สาวทักษิณทำพี่
รักงานกลมหลวงหลอกลวงให้ช้ำชีวิต
ทุ่มใจเต็มที่ทำหัวใจพี่ปวดร้า
จากอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
สู่เมืองชุมพร
ฟ้าเมื่อคราหน้าหนาว
ใจน้องไม่แน่ สาวสวนกาแฟทำฟาว
จริงใจเพียงเจ้าเรือรักล่ม
เพราะหนุ่มสวนยาง
ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา
สุดเววาใจหาย
เมื่อใกล้ สว่าง
แววเสียงเพลงแคน
จากแดนอีสานเมื่อสาง
คนรักเหมือนห่าง
กลับมารักษาแผลใจ
ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา
สุดเววา ใจหายเมื่อไกล
สว่าง แววเสียงเพลงแคนจากแดนอีสานเมื่อสาง
คนรักเมินห่างกลับมารักษา เพล ใจ จบไปแล้วสำหรับเพลงอกหักจากปากใต้เพลงที่สองของหนุ่มนิวปะก๊อตถึงกับยกนิ้วให้เลยทีเดียว
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะร้องได้ไพเราะหรือร้องถูกกันแน่ แต่ตอนนี้ไม่ไม่กดดันแล้ว
น้องนิว ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก ยิ้มข้างนอกช้ำใน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นักสู้ชิงล้าน